สนุกสัปดาห์นี้เราบุกมาหาชาวกาญจนบุรีกันถึงหน้าสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยนะ
วาย
อายุเท่าไหร่แล้วคะ ยี่สิบ เป็น ยี่สิบ ว้าว

ยังไม่มีน้ำมันรถกลับบ้านนะ
ยงจะเอาสร้อยของแม่ครับ
จานเด็ดติดดาวก็รสชาติโดนใจ

ผมขอบวกห้าดาวแล้วก็ดอกจันทร์ข้างบนด้วยว่าอร่อย

แล้วไปสามัคคีร่วมแรงแข่งกับเวลาเพื่อคว้าเงินหมื่นกัน
พลาดไม่ได้อบจมหาสนุก